ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ชาวแฟลต์ดินแดงเขาบอกว่า
ช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาพวกเขาอยู่ไม่มีความสุขเลยค่ะ
เพราะว่าอยู่ในโซนของพื้นที่การชุมนุมนะคะ
วันนี้ก็เลยไปแจ้งตำรวจให้ดูแลเรื่องนี้หน่อยค่ะ ครับ
ก็อยู่เฉยๆนั่นอย่างราชประสงค์อะเขาอยู่เฉยๆนี่มันไม่ใช่แล้วอะ นี่มันมาป่วนไปหมดแล้วอะ มาเฟี้ยง
กลุ่มประชาชนชาวแฟลต์ดินแดงจำนวนนึงนะคะ
วันนี้รวมตัวกันไปเรียกร้องให้พันตำรวจเอกรัฐชัยศรีวิชัย

หามาตรการในการป้องกันการชุมนุมนะคะ
เพราะว่าพวกเขาได้รับผลกระทบต่อการดำรงชีวิต
ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะ
วันนี้ทางพันธุ์ตำรวจเอกรัฐชัยศรีวิชัย
ภูมิกับสนดินแดงก็ออกมาเจรจากับชาวบ้านนะคะ

ก็สามารถแจ้งความดำเนินการตามกฎหมายได้
แล้วยืนยันบอกว่าตำรวจไม่ได้ปล่อยประละเลย
พยายามหาทางจัดการกับปัญหานี้อย่างต่อเนื่องนะคะ
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็จัดพนักงานสอบสวน

ล่าสุดมีรายงานบอกว่า
ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบานพลตำรวจโทษพักขพงศ์
พงเพตราเข้ารับฟังปัญหาและความคิดเห็น
ตนเองนะคะก็ยอมรับกับชาวบ้านบอกว่า
ที่ผ่านมาพยายามแก้ปัญหาเรื่องนี้นะคะ
ซึ่งมีการประชุมนะคะตอนนี้มีการประชุมหารือร่วมกัน
กับผู้พักอาศัยย่านดินแดงเพื่อที่จะแยกแยะ
แยกผู้พักอาศัยออกจากผู้ชุมนุม
พร้อมทั้งจะขอความร่วมมือกับผู้พักอาศัยย่านดินแดง
อย่าเปิดรับบุคคลภายนอกเข้าไปในพื้นที่
ในช่วงการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจโดยเด็ดขาด
หากมีการเล็ดรอดเข้าไปก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าจับกลุ่มค่ะ